ท่ามกลางการประบาดของโควิด สิบเก้า ตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังไม่ลดลงนะครับ
แต่ว่าเราก็อยู่ระหว่างการที่ตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจะเปิดประเทศให้ได้
และอย่างหนึ่งเรื่องของการผ่อนคลายในพื้นที่จังหวัดต่างๆด้วยนะครับ
ทีนี้มีการพิจารณาวันนี้แหละครับ
เพราะว่าทางคอรมอลได้มีการประชุมกัน
นายกรัฐมนตรีก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานนะครับ
ก็แน่นอนว่าสิ่งแรกที่หลายคนสนใจ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้แล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ย
จะลงพื้นที่วันที่หนึ่งกรกฎาด้วย
แต่เป็นคำถามให้คุณว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังไม่ลดลงเลย
และอีกอย่างหนึ่งการประบาดในพื้นที่ภาคใต้
ลามมาจากชุมชนมะละกัสที่บ้านเปาะยานิที่จังหวัดยะลา
มันก็มีผู้ติดเชื้อที่ระบาดมาถึงภูเก็ตแล้ว
อันนี้จะต้องมีการประเมินอย่างไรนะฮะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ก็มีการ พบปะกับน้องเยาวชนกันก่อน
เพราะว่ามอบรางวัลการประกวดภาพถ่ายโครงการศิลปินร่วมสมัย
สู้ภัยโควิดด้วยจิตสำนึกหัวข้อบันทึกคนไทย
หัวใจไม่เคยท้อนะครับก็ได้มอบโล่มอบเกียรติบัติให้แก่น้องเยาวชนนะฮะ
ขณะที่วาระการประชุมที่น่าสนใจวันนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานายพิพัฒน์รัชกิจประการ
จะเสนอแนวทางการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว
จังหวัดนำร่องก็คือภูเก็ตเปิดกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ
ผ่านการทำภูเก็ตแซนบล็อกนะครับหลายคนเอ๊ะแซนบล็อกคืออะไร
แซนบล็อกก็เหมือนกระบะทรายนะแต่ก่อนเขาใช้ในการพัฒนาธุรกิจ
ว่าธุรกิจที่อยู่ในกระบะทรายเป็นการทดลองเป็นโมเดล
ดังนั้นภูเก็ตแซนบล็อกก็เหมือนโมเดลของภูเก็ต
ที่มีการปิดล้อมพื้นที่ไว้แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
และหลังจากนั้นก็อาจจะมีที่สุราธานีคือเกาะสมุยเกาะพงันแล้วก็เกาะเต่า
เริ่มวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ก็จะเป็นการเสนอให้คอรมอเห็นชอบนะครับ
ล่าสุดทางจังหวัดนะฮะได้เตรียมพร้อมแล้ว
เป็นไปตามแนวทางที่นายกรัฐมนตรีประกาศเอาไว้
จะเปิดประเทศใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน

ก็คือมีการฉีดวัคซีนให้คนในพื้นที่ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

ไปหาบรือกับทางสบคชุดเล็ก
แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ
เพื่อทำการเปิดจังหวัดเปิดเมือง
รับนักท่องเที่ยวต่อจากภูเก็ตเช่นเดียวเช่นเดียวกันนะครับ

มันยังมีสิ่งที่น่าเป็นห่วงทั้งตัวเลขผู้ติดเชื้อ
แล้วก็จับตาไปที่การระบาดในคลัสเตอร์โรงเรียนมาลากัส
แล้วก็ชุมชนมาลากัสที่บ้านเปาะยานิ

คือพบผู้ติดเชื้อแล้ว สี่ร้อยสอง ราย
มีการแพร่ระบาดใน สิบสอง จังหวัด

แยกเป็นแต่ละจังหวัดดังนี้นะฮะสำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ
จากนราธิวาสเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดราย

สตูน สี่สิบหก ราย ปัตตานี สี่สิบหก ราย
สงขลา สามสิบหก ราย กระบี่ สิบแปด ราย
พัทธลุง สิบสาม ราย นครศรีธรรมราช สิบ ราย
สุราชเก้า พังงาห้า
ภูเก็ตแล้วก็ตรังจังหวัดละสามราย
รวมแล้วเป็น สี่ร้อยสอง รายนะคะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการติดเชื้อในชุมชนตรงนี้

คือมีสายพันธุ์เบต้าด้วยสายพันธุ์แอฟริกา
เจ้าพ่อเลยนะฮะที่มีการติดเชื้อมีการประบาดด้วยนะครับ
ทีนี้ครับก็ต้องจับตาการเคลื่อนไหวของห้ากลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วย
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ที่เขานัดกันนะคุณนะ
ทั้งกลุ่มทะลุฟ้าประชาชนคนไทย
เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีคนไทยไม่ทน
สามัคคีประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและก็แนวร่วมธรรมศาสตร์
และการชุมนุมก็เตรียมชุมนุมกดดันรัฐบาลรัฐบาลนะฮะ
ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
และการประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินแล้วก็พรบโรคติดต่อ
ห่วงที่จะถึงนี้คือ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เมื่อวานทางตำรวจก็ออกมาแจ้งแล้วนะ
บอกว่าขอให้ผู้ชุมนุมก็อย่าชุมนุมเลย
จากผิดกฎหมายแล้วยังเป็นการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าได้ด้วยนะครับ

ด้านของพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์นะครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

ยังไม่มีการทบทวนมาตรการแนวทางการเปิดประเทศ

โดยมาตรการทั้งหมดจะขอประเมินสถานการณ์นะครับ
หลังจากที่ทางนายสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรองนายก
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ลงพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้

นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ในวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ก็ต้องดูนะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่นะครับ